คือเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเรานำเสนอข่าวคลิปหนึ่งนะครับ
มีลุงคนหนึ่งค่ะแถว รังสิตปฐุมธานี
ถีบรถยนต์ถีบถีบทีนี้ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วเลือกถีบรถยนต์นะฮะรถจักรยานยนต์ไม่ถีบนี่คลิปนี้ค่ะ
เห็นไหมคะล่าสุดได้คำตอบแล้วเพราะเราไปเจอแกมาแล้วเห็นไหม
นี่นี่ เนี่ย แล้วต้องถีบนะคะแล้วรถเขาหลบไหมหลบค่ะ
เออ ก็กลัวว่าจะทับแกด้วยอะนะ
ล่าสุดไปเจอเจ้าตัวแล้วเจ้าตัวบอกว่าเหตุผลที่ถีบเนี่ย
คืออะไรรู้ไหมคะ ถีบไล่ผี ทำไมครับ เอาดี

แกบอกว่าแกเห็นผีตั้งแต่เด็กเลย
แล้วผีเนี่ยจะชอบมาวุ่นวายกับแกแกเลยต้องไล่ผี
เออเดี๋ยวเชิญแล้วครับผมผมผมงงไปหมดแล้วฮะ
เออเป็นเหตุผลที่ฟังแล้วค่อนข้างจะปวดหัวเหมือนกัน
คุณผู้ชมนี่ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะคะอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละ
แล้วนักข่าวของเราก็ต้องลงพื้นที่นะคะไปคุยกับท่านนี้ค่ะ
คุณอนัทธิชาสุกเกษมอายุห้าสิบหกปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าผู้ชายในคลิปเนี่ยชื่อว่าสมชาย
สมชายตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยนะคะ เขามีอาการทางประสาท
ก่อนหน้านี้อาการยังไม่หนักเท่านี้นะแต่มักจะชอบบอกว่าตัวเองเนี่ย
เป็นคนที่สามารถเห็นผีได้แล้วก็จับผีได้
นี่น่าจะเป็นคู่แข่งกับหมอปลานะคะระยะหลัง หนักขึ้นคือ
วิ่งไล่จับผี วิ่งไล่จับผีแล้วก็ถีบรถแบบนี้เพื่อไล่ผีค่ะ
อีกหนึ่งคนที่เป็นเพื่อนบ้านเล่าเหมือนกันนะคะคุณแจ่มอายุหกสิบเจ็ดปี
บอกว่าก่อนหน้านี้พี่ชายของนายสมชายก็มีอาการลักษณะเดียวกันนี้เลย
คือมีอาการหลอนแล้วก็วิ่งไล่จับผีจู่ก็ไปล้มลงข้างทางแล้วก็เสียชีวิต
หลายคนบอกว่า เอ๊ะ ครอบครัวนี้อาจจะถูกทำของใส่ที่ดินที่เขาอาศัยอยู่หรือเปล่า
เพราะญาติพี่น้องของตระกูลเนี่ยก็มีอาการแปลกแล้วก็เสียชีวิตปริศนาในที่สุดนะคะ
ที่ผ่านมาก็เคยพากันไปรักษาแล้วนะคะแต่อาการดีขึ้นไหมไม่ดีขึ้นเลยค่ะ
แล้วรักษาต้องใช้เงินไงต้องใช้เงินในการรักษาไงนะคะ
ทีนี้อะอยากเจอเจ้าตัวไหม เราไปเจอกับเจ้าตัวแล้วด้วยนี่นักข่าวอุตส่าห์เดินหาบ้านนะคะ
ไปเจอเจ้าตัวชื่อว่าคุณสมชายค่ะพูดคุยได้ตามปกติไหม ปกติเลย
เหมือนคนปกติทั่วไปเนี่ยค่ะเขาเล่าบอกว่าเขามีพี่น้องท้องเดียวกันทั้งหมดเจ็ดคน
ในจำนวนนี้สามคนถูกผีฆ่าตายแล้วก็บอกว่าตัวเขาเองเห็นผีมาตั้งแต่เด็กพอโตขึ้น
ก็เริ่มมีความสามารถในการปราบผีจากนั้นก็ทำท่าจับผีให้เราดูด้วย
ดูนะคะ ดูหน้าจอไทยรัฐทีวีเดี๋ยวคุณสมชายจะทำท่าจับผีให้คุณดู
พอถามว่าเอ๊ะแล้วกับการคุณไปวิ่งไล่จับผีเพื่อที่จะถีบรถแบบนั้นน่ะ
เพราะกลัวว่า เดี๋ยวผีมันจะมาหาเขาแล้วไปวิ่งไล่จับผีแบบนั้นนะกลัวรถเหยียบไหม
เขาบอกไม่กลัวหรอกไม่กลัวนี่นี่นี่นี่กระทืบผี
ให้เราดูด้วยอันนี้ค่ะ อ่านะคะทีนี้ยังไม่หมด ยังไม่หมด ตอนที่นั่งคุยกับนักข่าวเขาบอกว่าไงรู้ไหมคะพี่ต้นพี่เบิร์ต เนี่ยผีนั่งอยู่ข้าง ครับ ครับ

ทีนี้เนี่ยแต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยบอกว่าอยากเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พาคุณสมชายไปรักษาแบบซีเรียสเลยนะแบบจริงจังเลยเพราะกังวลว่า
คนที่เขาขับรถผ่านไปผ่านมาแถวรังสิตคลองสองอะเนี่ยคุณไปถีบรถเขาแบบนี้หนึ่ง
รถเขาจะเสียหายหรือเปล่าสองแล้วเวลาถ้าเกิดเขาหลบจากการถีบของคุณเนี่ย
รถอาจจะเสียหลักเกิดอุบัติเหตุได้นะคะเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลองดูหน่อยนะคะ